มีการจับไม้จับมือกับนักธุรกิจของฝั่งไทย
ดูเหมือนกับว่าสัมพันธ์น่าจะเป็นไปได้ด้วยดี ไทยน่าจะเนื้อหอมพอสมควร
คือไปลงทุนที่มาเลเซียก่อนทำให้หลายคนก็กลัวว่าไทยจะพลาดโอกาส
รองนายกสมคิดก็บอกแล้วว่าอย่าไปคิดให้มากมายนัก
เดี๋ยวไทยเองก็เป็นศูนย์การที่จะกระจายสินค้าหรือพัฒนาด้านเศรษฐกิจพร้อมกันกับมาเลเซียนั่นแหละ
มุมมองนี้คล้ายกันกับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ครับ
อาจารย์สมภพมานรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์จีน
บอกถึงสาเหตุว่าทำไมกลุ่มอาลีบาบาเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับตลาดมาเลเซียมากกว่าไทย
เหตุผลก็คือว่าความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างจีนกับมาเลเซียนั้นสูงถึงกว่าปีละหนึ่งแสนล้านบาท
หรือประมาณ หนึ่งใน สี่ ของมูลค่าการค้าจีนกับอาเซียน ซึ่งอยู่ที่ปีละ สี่แสนล้านบาทนะครับ
ส่วนไทยเนี่ยเม็ดเงินมีมูลค่าเพียง หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาทเท่านั้น รวมทั้งบริษัทที่เข้าไปตั้งนิคมอุตสาหกรรมในมาเลเซียส่วนใหญ่เป็นบริษัทจากจีนทำให้สินค้าจีนได้รับความนิยมสูง
ส่วนบริษัทที่เข้ามาลงทุนในไทยส่วนใหญ่จะมาจากญี่ปุ่นทำให้สินค้าจีนไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก
ก็คือกัมพูชาลาวพม่าเวียดนาม
จะมีจำนวนประชากรประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านคน

รายงานข่าวจากสื่อทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนั้นนะครับ
ที่รวมทุกอย่างเอาไว้แบบครบวงจรทั้งสองประเทศ
แต่ขนาดโครงการในไทยเนี่ยเล็กกว่ามาเลเซีย
โดยในไทยมีพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่น ตารางเมตร
ขณะที่มาเลเซียมีพื้นที่กว่า เก้าสิบเก้า ล้านตารางเมตร
นักวิชาการ ด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ
เพราะมีแนวโน้มเติบโตสูง
นอกจากนี้ยังมีความต้องการจากนักท่องเที่ยวจีน
ที่เดินทางเข้าไทยจำนวนมากทุกปีด้วยครับ
เพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาดตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ